กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับคว้าตำแหน่งเจ้าเหรียญทอง
ในการขันกีฬาภายในกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อย

ที่กรมการทหารช่างค่ายบุรชัดจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้มีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้
ได้รับเกียรติจากพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมาเป็นประธาน
นั้นก็มีการมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศประเภทต่างๆ
พร้อมกับมีการส่งมอบธงการแข่งขันให้กับ
พลโทปิยวัฒน์นาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่
เจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งต่อไป
ผลในปีนี้นะครับชนะเลิศเป็นของกองทัพภาคที่หนึ่ง
ได้ไป สี่สิบห้า เหรียญทอง สามสิบสี่ เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดงครับ